พาไปดูอะไรใหญ่ยักษ์กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ทั้งผลไม้ทั้งผักที่ว่าไซยักษ์มันใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมท่านไหนชอบกิน
ผักผลไม้บ้างยกมือขึ้นเพราะตลอดข่าวจะพาไปดูผักผลไม้ที่มีขนาดไม่ธรรมดาเพราะเป็นผักผลไม้ไซยักษ์แต่ละชนิดจะใหญ่และยักษ์ขนาดไหน

เริ่มที่ผักกันก่อนผักไซสยักษ์ชนิดแรกคือแตงกว่ายักษ์
หนักเกือบสองกิโลกรัม
นี่มันบักแตงกว่าแฮ่
แม่เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นแตงกว่าที่มีขนาดยักษ์แบบนี้

เจ้าแตงกวาไซยักษ์ลูกนี้เป็นของคุณวิกฤตผินรับ
ชาวบ้านในตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
โดยเขาเล่าว่าเขาซื้อแตงกวาพันแตงไข่เข้มาปลูกไว้สิบต้น
ซึ่งแตงกวาพันธุ์นี้จะมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้า กรัม
แต่สำหรับเจ้าแตงกวาต้นนี้กลับมีผลที่มีขนาดใหญ่กว่าต้นอื่นๆเกือบสิบเท่า
เพราะมันมีน้ำหนักร่วมประมาณสองกิโลกรัม
ลักษณะภายนอกอาจดูคล้ายแตงไทยจึงทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิด
แต่จริงแล้วมันเป็นแตงกวายักษ์นั่นเอง
มาต่อกันที่ผักไซยักษ์ลูกต่อไปกับมะเขือเปราะยักษ์ใหญ่เท่าลูกแตงโม
เมื่อกี้บอกว่ามะเขือใหญ่ใช่ไหมตัดหัวออกแล้วก็ผ่ามาเหมือนลูกแตงโมเลยโยมนะ
โอ้โห แผ่นใหญ่เลยนะลูกเดียวนี่กินอิ่มทั้งบ้านเลย
จะซุปจะแกงจะต้มจะทอด โอ้โห ลูกมะเขือใหญ่นะนะ เยอะ

แบบนี้เขาไม่เรียกว่ามะเขือเปราะแล้วนะแต่ต้องเรียกว่ามะเขือเปราะ
โดยคลิปมะเขือเปราะยักษ์ลูกนี้ถูกเผยแพร่โดยหลวงพี่ท่านนี้
ซึ่งหลวงพี่ได้เล่าว่าท่านบวชเป็นพระอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ในอำเภอกรยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
วันหนึ่งมีชาวบ้านในพื้นที่เขานำของมาถวาย
ซึ่งของที่เอามาถวายก็มีหลายอย่าง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมะเขือเปราะยักษ์ลูกนี้นั่นเอง
โดยพระท่านได้บอกว่ามะเขือเปราะลูกนี้มีขนาดใหญ่เท่าลูกแตงโม
หากนำไปประกอบอาหารคงกินได้ทั้งบ้านเลยทีเดียว
ผักผ่านไปแล้วเรามาดูผลไม้ไซยักษ์กันบ้าง
กับกล้วยหอมยักษ์ลูกใหญ่เท่าแขน
โอ้โหเมาแจ้แม่เจ้า
กล้วยหอมขนาดธรรมดาก็ใหญ่มากแล้ว
แต่กล้วยหอมลูกนี้มันไม่ใช่ใหญ่
แบบธรรมดานะแต่มันมีขนาดใหญ่แบบมหือมา
กล้วยหอมลูกนี้เป็นของคุณออสสองคำชุม
ชาวบ้านในตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนั่นเอง
ซึ่งเขาได้เล่าว่ากล้วยหอมต้นนี้
ญาตินำมาให้หลังปลูกจนโต
มันก็ออกลูกใหญ่โตแบบไม่เคยเห็นมาก่อน
ซึ่งมันมีขนาดใหญ่เท่าแขนคนมี
อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว และมีความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตร
เรียกได้ว่าใหญ่กว่ากล้วยหอมขนาดปกติ
ถึงสองหรือสามเท่าเลย

ส่งมาอวดชาวตลอดข่าวให้ดูได้นะครับ โอ้โหแตงกวาหรือแตงร้านใหญ่มาก ใหญ่มาก